คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปีค่ะไปออกอุบายล่อลวงน้องนักศึกษาอายุ ยี่สิบ ปี
อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
พาไปที่มั่นรูดไปทำร้ายร่างกายน้องแล้วก็ไปข่มขืนน้องนะคะสุดท้ายจนมุมค่ะ
ตำรวจสามารถตามไปตะครุบตัวได้ที่บ้านพักในอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ตำรวจสภเมืองนครปฐมค่ะ
ควบคุมตัวผู้ต้องหาก็คือนายอนุรักษ์โชชูทิพย์อายุสามสิบห้าปี
ไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะ
สำหรับพฤติการแล้วก็ไทม์ไลน์ของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณหกโมงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่น้องนักศึกษาซึ่งเป็นผู้เสียหาย
เดินทางไปหากลุ่มเพื่อนจิตอาสาที่หน้ามหาวิทยาลัย
เพื่อที่จะเดินทางไปช่วยงานที่วัดพระปฐมเจดี
แต่พอไปถึงเนี่ยเพื่อนไปหมดแล้วก็คือไปช้าไง
ไม่เจอเพื่อนไม่พบกลุ่มเพื่อนที่นัดหมายกันไว้
ระหว่างที่น้องเนี่ยรอรถก็ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ย
ของนายอนุรักษ์ซึ่งเป็นผู้ต้องหา
ขับผ่านมาแล้วก็จอดถามว่าน้องจะไปไหน
น้องนักศึกษาที่เป็นเหยื่อบอกว่าจะไปวัดพระปฐมเจดี
นายอนุรักษ์ผู้ต้องหาก็เลยออกอุบายบอกว่าเออเดี๋ยวจะไปวัดพอดีนะ
ไปด้วยกันไหมก็เลยชักชวนค่ะให้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน
น้องนักศึกษาเนี่ยเธอก็ใส่ซื่อนะหลงเชื่อค่ะ
เพราะว่าจะรีบไปช่วยงานวัดน้องเป็นจิตอาสา
ก็เลยยอมซ้อนท้ายไปด้วย
หลังจากนั้นผู้ต้องหาอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะใช้เส้นทางอ้อมนะคะ
เพราะว่าเส้นทางหลักเนี่ยการจราจรมันติดขัด
สุดท้ายแล้วผู้ต้องหาก็คือนายอนุรักษ์เนี่ยพาน้องไปที่โรงแรมมั่นรูดค่ะ
พอไปถึงในห้องพักทำร้ายร่างกาย

สุดท้ายก็น้องโดนข่มขืนแล้วก็นายอนุรักษ์ก็หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายพยายามใช้โทรศัพท์
โทรไปบอกเพื่อนแล้วก็บอกเพื่อนว่าให้แจ้งความกับตำรวจ

มาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงแรมม่านรูด
จนกระทั่งทราบทะเบียนรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหา
แล้วก็รู้ตัวคนร้ายก็คือนายอนุรักษ์
ก็เลยไปขอหมายจับจากศาลที่จังหวัดนครปฐม
แล้วนำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักเมื่อวานนี้
พันตำรวจเอกภัยทูลพิทักษ์ธรรมผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐม
บอกว่าผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
วันนี้ก็เลยมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนที่จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว

แต่ตัวเองกลับมาทำบาปแบบนี้นะคะ